ไปดูเหตุการณ์ที่ชนบุรีคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ชายชาวเกาหลีเนี่ยนะคะ
ก่อเหตุกักขังแฟนสาวชาวไทย

ขู่จะโยนลงมาจากตึกชั้นห้า
ตำรวจต้องเข้าไปช่วยค่ะ
ต้องทำมันนะอย่าทำมันนะ อย่า โอเคโอเคยกมือแล้วยกมือแล้ว
สุดท้ายก็ควบคุมตัวไว้ได้สำเร็จนะคะ
คือตำรวจเนี่ยเกลี้ยกล่อมกว่าสามชั่วโมงนะคะ

แล้วก็ไปชาร์จตัวชายชาวเกาหลีนะคะ

ที่ต้องบอกว่ากำลังคุ้มคลั่งเลยค่ะ
ช่วยผู้หญิงคนนี้ออกมาได้สำเร็จนะคะ

จับผู้หญิงเป็นตัวประกันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ
ตำรวจสพบังละมุงได้รับแจ้งบอกชายชาวเกาหลีใต้
ชื่อว่านายชอนซุงฮักอายุสี่สิบสี่ สี่สิบปีค่ะ
พยายามทำร้ายร่างกายแฟนสาวชาวไทยชื่อนางสาวเบล
ในห้องพักคอนโดมิเนียมชั้นห้า
แล้วโวยวายเสียงดังคุ้มคลั่ง
ขู่ว่าจะจับแฟนเนี่ยโยนลงมาจากระเบียงชั้นห้า

ข้างล่างก็เตรียมเบาะลมขนาดใหญ่ไว้รองรับกันไว้ก่อน
เผื่อว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเพราะว่าเขาขู่

แล้วก็เนี่ยค่ะพังประตูเข้าไป

นางสาวเบลเนี่ยสภาพตอนที่ถูกช่วยออกมาเนี่ย

แล้วก็ถูกเรียกว่าตัดผมจนเสียทรงอะค่ะ
เพื่อนสนิทของนางเสาเบลเล่าบอกว่า
นางเสาเบลขาดการติดต่อไปสี่วัน
ตอนเย็นเนี่ยส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือบอกถูก
ชอนซุงฮักทำร้ายร่างกายกล้อนผมจนเสียทรง
แล้วพยายามจะจับเธอโยนลงจากตึก
เพื่อนเลยแจ้งตำรวจค่ะ
หลังจากที่เหตุการณ์สงบตำรวจเข้าไปค้นห้อง
ปรากฏว่าในห้องเนี่ยนะคะ
พบไอซ์หนึ่งกรัมยาเคหนึ่งกรัม
อุปกรณ์เสพและตาชั่งอีกหนึ่งอัน

วันนี้พันตำรวจเอกนาวินสินทุรัตน

แจ้งข้อหากับนายชอนซุงฮักสามข้อหา
ร่วมกันครอบครองยาเสพติดเสพยาเสพติด

เจอสองข้อหาก็คือร่วมกันครอบครองยาเสพติด

จังหวัดชนบุรีสั่งการให้ขยายผลเรื่องที่มาแล้วนะคะ

เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกในชอนซุงฮักเนี่ย

แล้วก็คบหากับนางสาวเบล

ที่ทะเลาะกันเนี่ยมาจากในชอนซุงฮัก
กลับมาไทยรอบนี้พบว่ารองเท้าราคาแพง
มูลค่าเกือบหนึ่งแสนบาทหายไป
ก็เลยทะเลาะกันแล้วมันก็บานปลาย

มีคนอื่นมาขโมยรองเท้าไปค่ะ
ผู้ชายก็มันต้องไม่พอใจ
มันใช้ตังค์ของผมมันอยู่ตรงไหนมั่งอะไรอย่างนี้

แล้วก็รองเท้าเขาโอนิซุกาไทเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
มัน limited มันมันคงแพงอะ

ก็เลยเขาไม่อยู่ที่อยู่ในอยู่เมืองไทย
เพื่อนก็มาที่ห้องเขาผู้หญิงเพื่อนนะ
น่าจะเขาเอาไปหรือไม่เอาไปยังไม่รู้เลยครับ
แต่ว่าคือผู้ชายก็คิดว่าคนอื่นก็เอาไปแน่

รองเท้านี่คือเพื่อนเรา
น่าจะเพื่อนเพื่อนเอาไปค่ะ

เงินไม่ได้เอาค่ะ